อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่มีการพูดถึง

แล้วก็พูดกันถึงเรื่องกรณีที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยทำหนังสือ
ขอให้ผู้ราชการจังหวัดทั่วประเทศ

ก็มีการออกคำสั่งยกเลิกคำสั่งนี้แล้วนี่เป็นหนังสือที่ต้องบอกว่า
มีพิมพ์ตัวแดงด่วนที่สุดนะคะโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยมีคำสั่งใหม่นะคะ
ออกมายกเลิกคำสั่งเดิมเพื่อเอาง่ายคือเขาเรียกว่าสยบดราม่านะคะ
คำสั่งด่วนที่สุดที่ทำถึงผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดและปลัดกรุงเทพมหานคร
ที่ขอให้สนับสนุนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แก่พนักงานบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
และครอบครัวของพนักงานอีกรวม เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน ซึ่งพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอธิบายเรื่องนี้บอกว่า
เป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่มีเจตนาเอื้อประโยชน์ให้ใครนะคะ
ทุกคนรู้ดีว่าการทำงานต้องตอบสนองต่อประชาชนส่วนใหญ่นะ
ใครจะไปตอบสนองต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งสังคมก็จะไม่ยอม
และการดำเนินการต่างจะต้องเป็นไปตามนโยบายของสบคค่ะ

พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
บอกว่าการขอสนับสนุนวัคซีนในองค์กรจริงแล้วทำได้นะคะ
แต่ว่าต้องดูความเร่งด่วนอย่างเช่นพบการระบาดในสถานประกอบการ
แต่ว่าการขอรับการสนับสนุนก็อันนี้เขาจะไม่รวมถึงบุคคลในครอบครัวนะคะ
ส่วนนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็บอกว่ากำชับไปแล้วทุกจังหวัดให้จัดสรรวัคซีนตามแผนของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ โอเค วัตถุประสงค์เป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ในที่สุดเนี่ยก็มีการยกเลิกไปแล้วนะครับ
ก็อย่าไปพื้นฝอยหาตะเข็บ มันไม่เกิดแน่นอนต่อให้ผ่านตรงนั้นก็ไม่ผ่านกระทรวงสาธารณสุขกันไหมจบแค่นี้กันเออ อะก็เป็นอันเคลียร์

ความคืบหน้าเรื่องการจัดหาเนี่ย
คุณอนุทินบอกว่าเดือนนี้ไทยจะได้รับวัคซีนทั้งหมด แปดล้านห้าแสนโดส
แล้วก็มีข่าวดีบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่น